เดี๋ยวไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โคราชหน่อยนะครับ
ชายหนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ขึ้นไปบนสะพานที่เป็นสะพานกลับรถ

เขาล่วงตกลงมาที่พื้นข้างล่าง

เป็นอุบัติเหตุหรือว่ามีการเฉียวชนหรืออะไรยังไง
มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ

ที่กระแทกขอบราวสะพานเนี่ย

ว่าเฮียหวานนะฮะเฮียหวานเป็นอดีตนักแข่งมอเตอร์ครอสนะครับ
เป็นเหตุการณ์เมื่อเที่ยงครึ่งยี่สิบเจ็ดธันวาคม จักรยานยนต์คันนี้ขี่แซงมาทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวโค้งขวาครับ
เป็นสะพานกลับรถหน้ามหาวิทยาลัยวงชวลิตกุลที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตรงทางโค้งเนี่ยพุ่งชนราวสะพานอย่างจังนะครับแล้วคนขี่ก็ ร่วงกระเด็นลงไปข้างล่างนะฮะ
ความสูงข้างบนลงไปพื้นข้างล่างเนี่ยสูงห้าเมตรนะครับ
ทำให้เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ คือสิบตรีพร้อมพงษ์ฉันประทักษ์คินัง
อายุยี่สิบห้าปีนี่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เขาตกลงมากระแทกข้างล่าง
จากภาพจะเห็นได้ว่าจุดที่เกิดเหตุตรงด้านบนนะฮะ
ไม่ได้มีการเฉียวชนอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นการเสียหลักนะครับ จังหวะที่มาทางซ้ายแล้วก็เข้าโค้งขวา ค่ะ
ทางเจ้าของกล้องหน้ารถก็เลยเอามาฝากเตือนกันไว้ว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยคือมันเกิดขึ้นได้ตลอดนั่นแหละ
ยังไงคงต้องระมัดระวังกันหน่อย
คือภาพจากกล้องหน้ารถชัดเจนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง